คนน่าจะได้เห็นบนโลกโซเชียลแล้วแหละนะคะสำหรับภาพที่คุณป๊อปพาคุณเป้ยเนี่ยไปกินซูชิแบบมุ้งมิ้งมุ้ งงิ้งกันนะคะ ใช่

โลกกลมเหลือเกินพี่แจ๊กกะรีนของเรามีโอกาสได้เจอกับคุณป๊อปนิธิสามีของคุณเป้ยปานวาดคือพี่แจ๊คบอกว่า
เจอแบบบังเอิญด้วยนะ ใช่แล้วคือก่อนหน้านี้หลายคนเข้าไป
คอมเมนต์เข้าไปทั้งให้กำลังใจทั้งต่อว่า
ในอินสตาแกรมของคุณเยอะแยะเลยล่ะเยอะมาก
คุณป๊อปเองก็ไม่ได้ออกมาชี้แจงแต่อย่างใดนะคะ
แม้ว่าตัวเขาจะเจอกับการโจมตีอย่างหนักก็ตาม
แต่ด้วยความโลกกลมอย่างที่คุณบอกไปพี่แจ๊กกะรีนของเรา
บังเอิญไปเจอกับคุณป๊อปในขณะที่เดินทาง
ทำข่าวในสถานที่แห่งหนึ่งก็ได้มีโอกาสพูดคุยกัน
แล้วก็ไม่พลาดที่จะขอสัมภาษณ์แบบเปิดใจมาด้วย
ซึ่งทางคุณป๊อปเองก็ยินดี
พร้อมกับชี้แจงว่าในช่วงที่ผ่านมา
ที่ไม่ออกมาพูดอะไรเนี่ยเป็นเพราะว่ามองว่า
เป็นเรื่องภายในครอบครัว ส่วนตอนนี้ ค่ะ
ความเข้าใจกับคุณเป้ยดีแล้วนะคะย้ำชัดเจน
ว่าจะไม่มีการหย่าร้างเกิดขึ้นแน่นอน
เพราะคุณเป้ยเป็นภรรยาและแม่ที่ดีของลูกที่สุด

กับน้องโปรดและลูกสาวที่กำลังจะลืมตาดูโลก
ต่อไปเป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะ
ซึ่งคุณป๊อปยังฝากบอกด้วยนะคะคุณผู้ชมว่า
ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับครอบครัว
กับตัวเองแล้วก็คุณเป้ยจากนี้ไปจะขอใช้เวลาดูแลกัน
และกันให้ดีที่สุดนะคะ
อันนี้เป็นคำยืนยันจากทางคุณป๊อป
หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าในตอนที่คุณเป้ยเข้าโรงพยาบาล
อาจจะไม่ได้เห็นภาพในขณะที่คุณป๊อปเนี่ยดูแล ไปเยี่ยมไปดูแล
เนี่ยได้ไปเฝ้าทุกคืนคือออกไปทำงานบ้างระหว่างนั้นก็มีคนสลับผลัดเปลี่ยน
แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะถึงกำหนดคลอดลูกสาวคนที่สองของบ้านหลังนี้
แน่นอนว่าคุณพ่อจะต้องเหอะลูกสาวคนแรกของบ้านนี้อย่างแน่นอนนะ
คือยอมรับนะคุณป๊อปก็แมนนะ
ก็ออกมายอมรับว่าเคยทำผิดพลาดไปบ้างแล้วก็เป็นความผิดของตัวเอง
แต่ว่ายืนยันว่าจะไม่มีการหย่า
ไม่มีการหย่าแต่อย่างใดพร้อมกันนี้จะขอดูแล
คุณเป้ยน้องโปรดและลูกสาวที่กำลังจะลืมตาดูโลกนี้อย่างแน่นอนนะคะยัง
ก็จะใช้ชีวิตอยู่กันฉันสามีภรรยาแล้วก็ครอบครัวแบบนี้ตลอดไป
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งไปให้ครอบครัวของคุณเป้ยคุณป๊อปด้วยนะคะ
เดี๋ยวรอลุ้นกันเดือนหน้าแล้วจะได้เห็นหน้าน้องตัวน้อย